วันนี้ไปดูเรื่องราวความน่ารัก

เป็นภาพความน่ารักของเจ้าเหมียวกับเจ้าห้อง

อีกตัวก็ กัดกันอย่างนี้นะ

ไปดูกันว่าเขาอยู่กันด้วยความน่ารักจริงครับ

ขึ้นมาเนี่ยมาขึ้นมา
ประมาณนี้
โอ้โหต่างไซส์ต่างสายพันธุ

นี่เป็นเรื่องราวความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ์ระหว่างสุนัข

อำเภอดอยหลอดจังหวัดเชียงใหม่เรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องยิ้มเลย
เพราะสุนัขเขาก็ตัวใหญ่ไงคุณนะครับน้องแมวเขาตัวเล็กนิดเดียว
เขาไม่ยอมให้หนีไปไหนเลยนะพอแมววิ่งหนีคือเขาจะวิ่งตามตลอดเลย
และสุนัขเชื่องด้วยดูสิครับโดยพระประหลัดวันลบ
กาแฟนี้เป็นสุนัขเพศผู้อายุ ห้า ปีนะครับ
ส่วนเจ้าทองดำเป็นแมวเพศเมียอายุหนึ่งปี
ซึ่งเจ้าทองดำแมวน้อยได้เข้าไปคลอเคลียร์เจ้ากาแฟอย่างสนิทสนม
และหากมีสุนัขตัวอื่นมาไล่กัดเจ้าทองดำ
กาแฟจะเข้าไปปกป้องทันทีเลยนะครับ
กาแฟจะหวงทองดำมากหากมีคนมาอุ้มทองดำ
กาแฟ ก็จะวิ่งไล่ไม่เว้น แม้แต่เจ้าอาวาสเลย นี่ อย่า อุ้มนะ นี่ทองคำของเขานะ เออเดี๋ยวจะคาบไปเก็บเลยนะฮะ หวงหวงนะครับก็เจ้าอาวาสเนี่ยแม้ว่าจะคอยให้นี่ นี่ไง ตามภาพ อย่า อุ้มนะ น้องเขา จะเอาน้องเขาไปไหน คาบคอ นี่หวง
ข้าวให้กินอยู่ทุกวันแต่ว่าพอ
จะมาอุ้มเจ้าทองดำเนี่ยกาแฟก็หวงหวงหวงอะไรก็ไม่รู้ของเขานะ บางครั้งเขาวิ่งเล่นไล่กัด นึกว่าเป็นลูกหรือเปล่า
กันบ้างตามประสาของสัตว์แงบแงบแงบแงบเนี่ยนะฮะ พระประหลัดวัลลภเล่าว่าสุนัขที่วัดเนี่ย ค่ะ
มีทั้งหมด แปด ตัว แล้วก็มีแมวกว่า ยี่สิบ ตัว ส่วนใหญ่
วิ่งตามเลย นะคะ แล้ว กาแฟก็หวงว่าเอาทองดำของผมมาอยู่นี้
บางจังหวะแอบเห็นทองดำหงุดหงิดบ้างนะ มีแบบมือ จะตบให้ แต่ว่าก็เป็นความผูกพัน ทำไมอะ ทองดำแงแง จะตบให้เลยอย่างนี้
แล้วก็เป็นภาพที่น่ารักนะเรียกความสดชื่นสดใสได้จริงนะคะในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ